นี่บอกว่าสูงแค่ไหนก็จะไปให้ถึง
ที่นี่เลยฮะวัดเขาสูงแจ่มฟ้าที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ

วัดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเลยนะอยู่ในพื้นที่ตะบนสามสิบหาบ
อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีชื่อวัดคือ วัดเขาสูงแจ่มฟ้า คือ
โอ้ สูงจริง ค่ะ เป็นไงจริงๆครับเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทาง
เอาจริงก็ไม่น่าจะถึงสองชั่วโมงได้แต่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอยู่
ที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าเนี่ยมีความโดดเด่นด้านปฏิมากรรม
สวยเยอะแยะมากมายอะนี่ดูองค์พระพุทธรูปดิ
ไปถึงก็โอ้โหได้เห็นถึงความงดงามปิดทงปิดทองอะไรก็ว่ากันไป
เขาบอกว่าพระอุโบสถเนี่ยมีความขาวสวยงามเอาทาสีขาวให้สวยงามเป็นเอกลักษณ์ไง
แล้วรอบพระอุโบสถเนี่ยมีที่นะสำหรับให้ญาติโยมเนี่ยได้จุด
จุดอะไรจุดทูบจุดเทียนทำบงทำบุญขอพร
แล้วที่บริเวณหลังพระอุโบสถก็มีพระพุทธศัยญาติองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่

เดินไปเนี่ยคุณจะได้เห็นวิวแบบรอบทิศทาง
ถ้ามีโอกาสลองไปสักครั้งหนึ่งสิ
มันสูงหน่อยแต่มันคุ้มค่าที่จะขึ้นไป

วัดเองก็น่าจะแบบว่าเป็นวัดที่แบบมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น

กาญจนบุรี ค่ะมีแฟนๆรายการเราชาวกาญจนบุรีเชิญชวนไปเที่ยวด้วยนะ อะงั้นย้ำว่าวัดนี้ชื่อว่าวัดสูงแจ่มฟ้า
ลองไปกันดูและขอขอบคุณภาพนี้ด้วย
จากติ๊กต๊อกของคุณรัชชันเลิฟครับ
แจ่มฟ้าจริงฟ้าสดใสเลยนะคะ